ไปดูอีกหนึ่งหนุ่มของดิฉันดีกว่านะ
คนนี้มาแบบสไตล์อบอุ่นไม่ได้แบบเข้มแบบวุ้น

ไม่ใช่ของฉันอาจจะเป็นของคุณและของคุณคุณคุณและคุณนะฮะ
แหนมรณเดชค่ะล่าสุดเนี่ยเขาบอกเลยไปร่วมงานกับวงอินดี้สัญชาติญี่ปุ่นอย่างราฟค่ะ
แล้วก็ทำซิงเกิ้ลใหม่มาด้วยนะชื่อเพลงว่าได้รักเธอก็ดีแค่ไหน
เออการทำงานในครั้งนี้เป็นการทำงานแบบข้ามประเทศนะคุณ
มือกลองวงของราฟเขาบินมาอัดเสียงกลองที่ไทย
ดิฉันไม่เข้าใจทำไมไม่นัดนัดกันให้มันที่เดียวกันให้มันจบๆไปงง เอางานนี้พี่แหนมก็แอบกระซิบมาบอกด้วยนะคะว่าเนื้อหาของเพลงนี้ส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์ความรักที่ตัวเขาเจอมานั่นเองนะคะ ไปต่อกันอีกหนึ่งหนุ่ม ก็ได้เที่ยวไปด้วยป้า ค่ะ
ดีกว่านะคะหนุ่มหน้าใสเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะขอมาฝากฝังผลงานเพลงใหม่ล่าสุด
ชื่อเพลงแบบอ้อนนิดนึงบอกว่าให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม

ถือว่าเป็นการกลับมาทำเพลงอย่างจริงจังในรอบสามปีของเต๋านะคุณ
งานนี้แฟนเพลงก็เลยได้เห็นหนุ่มเต๋าได้เห็นการโชว์สเต็ปแดนแบบลืมโลกอย่างแน่นอนค่ะ
ซอฟ คือไม่ได้เต้นแบบปึ๊กๆอย่างเงี้ยมานานแล้วเนาะ หกเจ็ด

ซิงเกิลแรกคือเต้นอย่างนี้เพลงนี้ก็มีเต้นด้วย
เต้นเยอะพอสมควรก็เลยเอาชุดที่มันธรรมแมงสบาย

การแต่งตัวมีตรงหูต่างหูด้วยนะคะ